มาดูอีกเรื่องหนึ่งจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นอาการใกล้สารเจ้าพ่อเสือ
กลางดึกที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองราย
จากการสอบปากคำเจ้าของอาคารเขาบอกว่าสภาพอาคารเนี่ยมันเก่า
แล้วก็เหมือนกับไม่มีการเปลี่ยนสายไฟเลยมานานถึงร่วมสี่สิบปีนะคะ

ส่วนทางด้านผู้อำนวยการเขตพระนครพร้อมด้วยวิศวกรโยธาเขตไปตรวจโครงสร้างอาคาร
พบว่าชั้นสามเนี่ยเสียหายหนักมากที่สุดและอาจจะเกิดการซุดตัวด้วย
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องติดประกาศห้ามเข้านะคะ
พันตำรวจเอกเกียรติกาบบัวผู้กำกับการสนสำราญราช

เหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ใกล้สารเจ้าพ่อเสือ
ถนนบุญสิริแขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขตพระนครกรุงเทพเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าจากเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมสองราย
รายแรกเป็นหญิงสูงวัยแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสี่
อีกรายเป็นชายอายุประมาณหกสิบปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสอง
จากการตรวจสอบไม่พบเอกสารในตัวนะคะตอนนี้กำลังติดตามหาญาติอยู่
จากการสอบสวนเจ้าของอาคารพาณิชย์ดังกล่าวให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าอาคารนี้เก่าแก่ร่วมสี่สิบปีแล้วเขานำมาเป็นห้องแบ่งให้เช่า
เจ้าของอาคารซื้ออาคารหลังนี้มา สามสิบห้า ปี แต่ไม่เคยเปลี่ยนสายไฟในอาคารเลยค่ะ
เจ้าของอาคารญาติผู้เสียชีวิตพยานข้างเคียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เพื่อนำมาประกอบผลการสอบสวนก่อนจะสรุปสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ให้แน่ชัด
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ
ด้านนายวุฒิชัยบุญสิทธิ์ผู้อำนวยการเขตพระนครก็ลงพื้นที่
พร้อมวิศวกรโยธาเขตพระนคร
เพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้าน
คาดว่าหลานของผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นคนวางเพลิงเพราะมีนิสัยติดเหล้า
และก่อนเกิดเหตุยังได้ยินเสียงเหมือนทะเลาะกัน
และก่อนหน้านี้ก็เคยไปเปลยว่าจะเผาบ้านด้วยนะคะ
ส่วนการให้ความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยในเบื้องต้น
เพราะว่าอาคารนี้เป็นห้องเช่าแล้วก็มีคนอยู่อาศัยหลายคน
เจ้าหน้าที่ประสานพัฒนาชุมชนหาที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัย
ถ้าจำเป็นต้องเช่าเป็นเดือนก็พร้อมออกค่าใช้จ่ายให้
และยังมอบเงินให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนรายละ หนึ่งพัน บาท
ส่วนผู้ป่วยติดเตียงมอบให้ สองพัน บาท
อีกทั้งมอบถุงยางชีพช่วยเหลือเบื้องต้น
ก่อนจะขึ้นไปสำรวจความเสียหายด้านอาคารกับวิศวกรโยธาของเขตนะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการเขตพระนครบอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าชั้นสามซึ่งเป็นต้นเพลิงเนี่ยได้รับความเสียหายหนักที่สุด

จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำประกาศมาติดห้ามเข้าออกภายในอาคารดังกล่าว
ขณะที่อาคารพาณิชย์ใกล้เคียงยังคงพักอาศัยได้อยู่
เพราะว่าโครงสร้างยังแข็งแรงแม้ว่าจะมีความเสียหายบ้างเล็กน้อยก็ตามค่ะ